ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสี่ทุ่มนะฮะมันมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะครับ
มีเหตุทะเลาะวิวาดกันที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีการใช้น้ำมันราดจุดไฟเผากัน
ในโครงการบ้านเอื้ออาทรที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ก็ปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่คนนะครับ
วันนี้เราก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุให้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะ
คือจุดที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โห
คือเพลิงนี่เผาแบบวอดเลยอะ นะ ค่ะ
โชคดีที่ไม่ลุกลามออกมาข้างนอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ใช้เวลาสักสามสิบนาทีก็คุมเพลิงไว้ได้นะครับ
ส่วนวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในห้องพักแห่งนี้เนี่ยไฟไหม้ในห้องนอนเสียหายทั้งหมดนะครับ
แล้วที่เกิดเหตุก็มีขวดน้ำมันนะฮะอ่า
ที่มี ลักษณะคล้ายน้ำมันเบนซินนะครับที่ ยังหลงเหลืออยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ในโครงการบ้านเอื้ออาทรการเคหะแห่งชาติ
หมู่สิบถนนประชาอุทิศอำเภอพระสมุทรเจดีนะครับ

มันเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุยี่สิบหกปี
ง้อหญิงสาวไม่สำเร็จแล้วทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกัน
ก่อนจุดไฟเผาในห้องเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสี่คนนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารให้เช่าเป็นตึก ห้า ชั้น ห้า นะครับ
ผู้บาดเจ็บสี่คนก็มีเด็กหญิงอายุสามปีหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งเป็นลูกของผู้ชายกับผู้หญิงที่เขามีปัญหาทะเลาะวิวาสกัน
อายุแค่สามขวบเท่านั้นถูกไฟลวกที่แขนด้านซ้ายนะครับ
ส่วนแม่ของเด็กอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับถูกไฟลวกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เพราะว่าไฟลวกทั้งตัวเลยนะครับ มีน้าสาวของแม่ของเด็กนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีถูกไฟลวกบาดเจ็บที่หัวไหล่ด้านขวาแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
อีกคนนึงที่บาดเจ็บเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้ชายนะครับ
สาหัสเหมือนกันเพราะว่าถูกไฟลวกทั้งตัวนะครับทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
จากการสอบสวนนะครับ ก็ทำให้ทราบว่า ผู้ที่บาดเจ็บที่เป็นผู้ชายเนี่ยสาหัสเนี่ย ฝ่ายสามีนะครับ
ก่อนหน้านี้อยู่กินกับฝ่ายแม่ของเด็กที่อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับอยู่กินกันแล้วก็มีปากเสียงกันหลายครั้งนะก็นำมาจากเรื่องของการหึงหวง
ตัดสินใจแยกกันอยู่สักประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับทีนี้วันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นจากคำให้การต่างๆเราทำเป็นกราฟิกจำลองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับค่ะ
วันเกิดเหตุนะครับฝ่ายชายตั้งใจกลับมาที่ห้องแห่งนี้เพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็มาขอคืนดีแต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะ ก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวจะเผาให้หมดทั้งบ้านเลยนะก็คือห้องที่เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละ พร้อมกับใช้น้ำมันเบนซินใส่ขวดที่เตรียมมาเนี่ย ราดไปทั่วบริเวณหน้าห้องพักเลยนะ ทีแรกราดหน้าห้องก่อนนะครับ แล้วก็มีการยื้อแย่งกันนะฮะ อืม

วัยสามขวบกับน้าสาวนะครับก็บาดเจ็บนะฮะเพราะว่า พอไฟลุกลามเข้าไปในห้องแล้วน้าสาวของฝ่ายภรรยาเนี่ย ก็อุ้มลูกวัยสามขวบวิ่งฝ่ากองเพลิงที่กำลังลุกไหม้ออกมา กองเพลิงกำลังลามเข้าไปในห้องทำให้ลูกสาวกับน้าสาวก็บาดเจ็บจากการถูกไฟลวกด้วย เจ้าหน้าที่มาถึงใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีนะครับก็สามารถที่จะ
ไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจีฤทธิสินนะครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับอาคารห้าชั้นห้า ยังมีกลิ่นเหม็น ของไฟไหม้อยู่รุนแรงเลยนะฮะห้องที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ มาปิดกั้นบริเวณไว้ไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปข้างในนะ ในตึกนี้ก็ห้ามอยู่นะครับ แต่ว่าผู้ที่เขาพักอาศัยอยู่ตามปกติก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้นะฮะถ้าไม่ได้รับผลกระทบอะไร มีเพื่อนข้างห้อง

ไว้เวลามีเหตุอะไรจะแจ้งเหตุก็แนะนำไปเท่าที่จะทำได้อันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกนะ ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ทางฝั่งของภรรยาเนี่ยเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อนข้างห้องบอกว่าก็จะเห็นการทะเลาะกับแฟนหนุ่มอยู่บ่อยครั้งสาเหตุน่าจะมาจากฝ่ายชายหึงหวงฝ่ายหญิง เพราะฝ่ายหญิงเองเขาก็เป็นคนหน้าตาดีนะ แอืม ล้วก็ เลิกกันไปพักหนึ่ง
ก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะตามมาง้อแล้วไม่สำเร็จก็เลยเกิดเรื่อง

โอ้โหไฟลุกไหม้บริเวณหน้าห้องเต็มไปหมดแล้วนะคะตอนนั้นตัวเองบอกว่ารู้สึกตกใจมากเนื่องจากไฟเนี่ยมันลาม มาถึงมุ้งลวดหน้าห้องของตัวเองด้วย
ก็เลยให้ครอบครัวเนี่ยวิ่งหนีออกไปก่อน มีการนำน้ำมาช่วยดับเพลิงบริเวณหน้าห้อง แล้วก็ไปตามให้คนเนี่ยมาช่วยด้วยนะ

พอดีสักพักหนึ่งได้เสียงผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยครับ
ผมเลยเปิดประตูออกมาดูแต่ไฟลุกแล้วครับ
คือตอนที่ดับไฟถึงจะรู้ว่ากลิ่นน้ำ

แล้วแล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงคะพี่ว่าเขาร้องให้เราเรียกช่วยไหม ผมก็ใช้

สองคนไม่ไหวก็เลยวิ่งวิ่งไปข้างล่างให้เขาช่วย
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมบ้านเพื่อนบ้านนะครับ

ตอนไฟไหม้อยู่ครับไหม้เสื้อด้วยครับ
วิ่งออกไป ครับ ทะเลาะกันนานไหมคะพี่

เพราะว่าผมอยู่ในห้องปิดแอร์แล้วเปิดแอร์นอนไง

เห็นว่าไฟมันลามมาที่ห้องพี่ด้วย ใช่ครับ

ครับ แล้วแล้วตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายเขาทำทำอะไรอยู่คะตอนนั้น อ่า

ป้าก็นั่งกินมาม่าอยู่ในห้อง

มายืนหน้าห้องป้าว่า ป้า เออหนูเพิ่งเลิก

เขาบอกว่าแฟนหนูเป็นคนรุนแรง
เดี๋ยวหนูกลัวเขามาทำร้ายน้ากับ

ป้ามีเบอร์ยามไหมเราบอกว่ายามอะมันไม่สามารถช่วยเราเราได้หรอกนะหนู
หนูก็โทรหนึ่งหกหกเก้าแล้วกันหรือไม่ก็เรียกตำรวจมาช่วย
เพราะว่าป้าเพิ่งมาอยู่ใหม่ป้าไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วเขาก็เข้าห้องไป ก็หลายวันนู้นก็ยังเอาให้ขนมหลานเขาที่กลับจากงานวัด
ป้ายังเอาขนมไปไปกินกันแล้วเด็กผู้ไอ้หนุ่มน้อยไอ้คนนี้ที่ป้าเห็นนานๆที
ป้าไม่ค่อยสนใจป้าเพิ่งมาคือกลัวไงพี่ป้ากลัวเพราะว่า ดูท่าทาง
ผู้หญิงก็โอ้โหเสียงดังมากในในห้องอะโทรศัพท์ดังทะเลาะกัน
เราก็ไม่กล้าไปยุ่งเขานะเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะคือก่อนหน้านี้คือทะเลาะกันบ่อยเลยใช่ไหมคะกับคนนี้ อืม ก็บ่อย

ก็คงเรื่องผู้หญิงผู้หญิงคง
คุยดังกันตอนเลิกกันไปแล้วสักพักหนึ่งสี่ห้าวัน
เขาบอกว่าในธรรมนองว่า
กูไปไหนก็ไม่ได้มึงไปไหนก็ได้
มึงไม่ให้กูไปไหนบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย

รูปร่างสันทัศน์ไม่ดำขาวป้าก็เดินผ่านเห็นผู้หญิงทำงานอยู่แถวนี้
อยู่หมู่บ้านวราลม ค่ะ แล้วเราเคยเห็นหน้าตัวผู้ชายไหมคะ?
เคยเห็นนั่งอยู่ตรงบันไดดิ้งเบียร์ตอนป้าขึ้นตึกมา
แต่ป้าไม่เคยทักเขาเพราะป้าไม่รู้จัก มาที่นี่บ่อยไหมคะ

สองเดือนที่แล้วก็อยู่ด้วยกัน
เพิ่งเลิกกันไปเมื่อสักสองอาทิตย์นี้เอง นั่งอยู่ติ
เออคือมาง้อผู้หญิงไม่โอเค เท่าที่รู้นะเขาก็เล่าให้คนตึกข้างล่างฟัง
ผู้หญิงเขาก็คือไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแต่แต่ผู้ชายก็ยังตามง้ออยู่
ก็มีผู้ที่อาศัยอยู่ตึกเดียวกันนะครับแล้วก็มาช่วยดับไฟด้วยนะฮะ
บอกว่า อ่า เขาก็อยู่ที่ชั้นสามนะห้องเกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นห้า
ก็ได้ยินเสียงของฝ่ายหญิงเนี่ยตะโกนบอกว่าชั้นห้าไฟไหม้
ก็ขึ้นมาดูแล้วก็ช่วยกันดับไฟนะครับมากับลูกชายนะฮะช่วยกันดับไฟ
อ่าตอนนั้นไฟรุนแรงมากเลยใช้ถังดับเพลิงเนี่ย
ทุบกระจกบานเกร็ดแล้วก็ฉีดสารดับเพลิงเข้าไปในห้องนะครับ
แล้วก็ตามผู้ที่พักอยู่ด้วยกันเนี่ยมาช่วยกันดับไฟนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานะฮะอ่าซึ่งคนที่เขามาช่วยเนี่ย
บอกว่าเห็นขวดสุราอะไรพวกนี้
แล้วก็ไฟแชคด้วยตกอยู่ไม่ห่างจากห้องที่เกิดเหตุอ่า
ก็เลยคาดว่าผู้ชายที่มาก่อเหตุ น่าจะเมามาด้วย นะครับ ค่ะ
ตอนนั้นผมอาบน้ำอยู่ห้องผมอยู่ชั้นสามห้องริม
แล้วแฟนตะโกนบอกว่าไฟไหม้ชั้นห้า ผมก็กับลูกชายก็วิ่งมาเลย
วิ่งมาโดยที่ไม่มีอะไรก็มาถึงปุ๊บก็เข้าไม่ได้มันมืดไปหมด
ก็ย้อนกลับไปห้องไปเอาไฟฉายมา แล้วก็แบกถังดับเพลิงตีห้องเนี้ย
กระจกให้แตกเพื่อจะดับก็ช่วยกันดับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวนะทั้งหมดทุกตึกเลยดีกว่า
ช่วยช่วยกันคือคนเจ็บเราไม่เห็นนะครับไม่เห็นสภาพ
แต่คือมุ่งหน้าจะดับไฟอย่างเดียวไม่ได้สนใจเรื่องใครเจ็บนะครับ
ว่ามันเกิดยังไงก็ไปเห็นไฟแชคกับ อ่า
เบียร์วางอยู่ตรงนู้นครับตรงตรงริมเลย
ก็แน่นอนแล้วครับเรื่องนี้ทางตำรวจบอกว่า
ชัดเจนว่าคนก่อเหตุก็คือฝ่ายของผู้ชายที่เป็นสามีนะ
ก็ก่อเหตุนะครับตอนนี้อายัดตัวไว้แล้วนะครับ
เพราะว่าบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ต้องรอการดำเนินคดีกันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องดูเรื่องของอาการเจ็บก่อนนะ

การขาดสติการไม่ยับยั้งเนี่ย
ที่สำคัญก็คือลูกโดนไปด้วยลูกบาดเจ็บไปด้วย